เขาบอกว่าให้ช่วยตามหาแม่ให้หน่อย

โรงพยาบาลสูงเนินที่นครราชศรีมานะคะ

หายไปเลยติดต่อไม่ได้

ทางโซเชียลทางอะไรก็แล้วแต่ติดต่อไม่ได้เลย

คือเงินในบัญชีของแม่ค่ะ ถูกกดออกไป ตั้งแสนห้า ครับ อ่า โอ้โห
กดสตังค์ก็เลยตอนนี้เป็นห่วงแม่มากไม่รู้ว่าแม่เป็นยังไงบ้าง
นายนารินถ่ายสูงเนินอายุ สามสิบสอง ปีค่ะ เป็นชาวอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะคะ
แล้วก็มาร้องสื่อมวลชนตามหาแม่ให้หน่อย
คุณแม่ชื่อว่านางสนองถ่ายสูงเนินอายุห้าสิบแปดปี
หายตัวไปตั้งแต่ช่วงเย็นสิบสามธันวาคมที่ผ่านมา
ญาติก็เลยกลัวว่าจะเป็นอันตรายอะไรหรือเปล่า
แจ้งความเอาไว้แล้วนะคะที่สพสูงเนินตั้งแต่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมา
นายนารินลูกชายเนี่ยบอกว่าแม่เป็นพยาบาลค่ะ
ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลสูงเนิน
ปกติเลิกงานห้าโมงเย็นก็จะกลับบ้านทันที
เพราะว่าต้องรีบกลับมาดูแลคุณยายอายุแปดสิบ
แต่ว่าสิบสามธันวาคมที่ผ่านมาเลิกงานแล้วหายไปเลย
ไม่กลับบ้านทุกคนสงสัยว่าเอ๊ะผิดปกติ
ก็พยายามโทรศัพท์ไปสอบถามเพื่อนที่ทำงาน
เพื่อนก็ไม่มีใครรู้ว่าไปไหนกับใคร
ถัดมาไม่ไปทำงานด้วย
พยายามติดต่อผ่านโซเชียลทุกช่องทาง
ติดต่อผ่านโทรศัพท์มือถือติดต่อไม่ได้เลยค่ะ
ทางญาติก็เลยไปแจ้งความเอาไว้นะคะที่สพสูงเนิน
ทีนี้ค่ะสมุดบัญชีธนาคารของคุณแม่
ในพื้นที่อำเภอหันตราจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คือกดแบบเต็มลิมิตเท่าที่จะกดได้ลูกชายบอก
นำหลักฐานทั้งหมดไปมอบให้กับตำรวจ
เพื่อที่จะให้ตำรวจช่วยติดตามหาตัวแม่ให้หน่อย
แม่จะถูกล่อลวงกลัวว่าจะได้รับอันตราย
ลูกก็เลยติดต่อไปที่ปั๊มน้ำมัน
ปรากฏว่าคนที่ไปกดเงินนี่เป็นผู้ชาย
อายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี
ผิวสีดำแดงรูปร่างสันทัดสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเนี่ย
คนนี้เลยใส่เสื้อโปโลสีเขียวกางเกงยีนนะคะ
ก็เลยไม่รู้ว่าคนนี้มาเกี่ยวข้องกับแม่ของตัวเองได้ยังไง
ก็เข้าตรวจสอบในพื้นที่ก็คือไล่ขับรถตามดู ทุกที่ครับ

ตอนที่ดูยอดครับเราไม่รู้ว่าใครกด

เราจึงไปขอประสานงานที่ทางปั๊ม

ก็เราก็ไม่ทราบแล้วก็เลยไปดู
ก็พบว่ามีคนก็มากดเงิน
เพราะว่าแม่ไม่เคยกดเงินนอกพื้นที่
กดเงินนอกพื้นที่แล้วก็กดจนเต็มวงเงินเท่าที่จะกดได้เลยลูกชายบอก
เพราะฉะนั้นคำถามก็คือเอาละทางลูกชายเนี่ยเขาไม่รู้จักแน่ผู้ชายคนนี้

ใช่ลูกชายบอกเป็นห่วงมากนะ
ไม่รู้ว่าแม่จะได้รับอันตรายอะไรหรือเปล่า
ที่ผ่านมาแม่ไม่เคยไปไหนคนเดียว
ขับรถก็ไม่เป็นขี่รถมอเตอร์ไซค์ยังไม่เป็นเลยอะค่ะ

แล้วก็ขอความร่วมมือของสื่อด้วยว่าสื่อช่วยตามหาให้หน่อย
คุณแม่ก็คือภาพขวามือนี้นะคะ
กดแล้วกดอีก กดรหัสมั่วกดแล้วกดอีก กด
หรือว่า ไปได้รหัสมาจากไหนไปบังคับเขาให้บอกรหัสมา
แล้วจดมาหรือว่าจำมาแล้วเอามากด
หรือว่าไปรู้รหัสมาได้ยังไงใช่ไหมตรงเนี้ยมัน
ผู้ชายคนนี้ตำรวจบอกแบบนี้นะคะ
พันตำรวจโทตรการศักดิ์ศรีกรมสารวัตรสอบสวนสพสูงเนิน
ตอนนี้มีการจัดชุดสืบสวนหาข้อมูล
เบื้องต้นผู้ชายคนนี้ครับ
คาดว่าเป็นผู้ชายที่เคยมาตีสนิทกับนางสนองอยู่สักพักหนึ่ง
แล้วก็ล่อลวงไปอืมคือตำรวจบอกว่าผู้ชายต้องสงสัยคนนี้ค่ะ
ให้ข้อมูลว่าเคยมาหานางสนองอยู่บ่อย
แล้วก็รูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยเหมือนผู้ชายในภาพจากกล้องวงจรปิดเลย
คือญาติให้ข้อมูลไงว่าเนี่ยมีผู้ชายคนนึงนะเคยมาตีสนิทกับนางสนองนะ
รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ ตำรวจบอกอ้าวพอมาดูภาพจากกล้องวงจรปิด ครับ
มันคล้ายกันคล้ายกันเลย
ตำรวจก็เลยบอกว่าคาดว่าผู้ชายคนนี้น่าจะมาตีสนิทอยู่สักพักหนึ่ง
แล้วก็ล่อลวงนางสนองให้หายไปจากบ้าน
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งหาเบาะแสเพื่อติดตามตัวผู้ชายคนนี้ค่ะ
แล้วก็ต้องนำตัวผู้ชายคนนี้มาสอบปากคำเพื่อ ขยายผลว่าตัวนางสนองอยู่ที่ไหน อืมอ่า
มันก็น่าเป็นห่วงอะนะ เพราะว่าถ้าอาจจะรู้จักกันหรือว่าไปด้วยกันตามปกติธรรมดา ใช่ค่ะ
ก็ต้องติดต่อลูกติดต่อทางบ้านติดต่อที่ทำงานบ้างนะครับ